มาดูเหตุการณ์ที่ตำรวจเชียงใหม่กำลังนำผู้ต้องหาขึ้นรถไปส่งฟ้องศาล
แต่ผู้ต้องหานั้นไปสะดอกกุญแจมือหลบหนีไปได้
พยายามปีนต้นไม้หลบหนีแต่ว่าตำรวจตามจับกลุ่มได้ครับ
นี่นะฮะดูในวงกลมสีแดงที่วงไว้ให้หนีไปแล้วครับ
ไปแล้ว วิ่งไปเลย

เป็นกล้องหน้ารถของประชาชนที่จอดอยู่ที่บริเวณแยกไฟแดงบ้านสรรป่าขานะครับ
ถนนดอนจันทร์สรรกำแพงที่เชียงใหม่ครับ
ก็บันทึกวินาทีที่นายณราวุฒิเมืองมาล่าอายุ ยี่สิบแปด ปี
กล้องหน้ารถก็จับภาพไว้ได้เมื่อสักครู่วิ่งหนีเข้าป่าไปเลย
จากการสอบสวนทราบว่านายน้ำราวุฒิเป็นผู้ต้องหามียาบ้าไว้ในครอบครอง
แล้วก็มีไว้เพื่อจำหน่าย เก้าสิบหก เมตร
ใช้วิธีการนำลวดสะดอกกุญแจมือออกไปแล้วก็อาศัยช่วงรถติด
ไฟแดงเนี่ยกระโดดจากรถตู้ของตำรวจสถานีตำรวจภูทรแม่อ่อน
ขณะกำลังควบคุมตัวไปฝากขังต่อสารจังหวัดเชียงใหม่วิ่งหนีเข้าป่าข้างทางไปเลย
จากนั้นทางรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ก็ระดมกำลังตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรแม่ออน
สรรกำแพงด้วยสารพีด้วยและทหารจากมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม
ปูพรมเข้าปิดล้อมป่าด้านหลังหมู่บ้านซิตี้โฮมเพรสสาม
ห่างจากจุดหลบหนีประมาณหนึ่งกิโลเมตร
ขณะที่ผู้ต้องหากำลังปีนต้นไม้จะหลบสายตาของเจ้าหน้าที่อยู่เลยค่ะ
นายนาราวุฒิก็สารภาพมาบอกว่าถูกตำรวจล่อซื้อยาบ้าเลยถูกจับ
ตอนนี้ตำรวจนำตัวไปขออำนาจศาลจังหวัดเชียงใหม่ฝากขัง

หนึ่งร้อยเก้าสิบ หลบหนีระหว่างที่ถูกคุมขังตามอำนาจของศาล
ของพนักงานอายการของพนักงานสอบสวน
หรือของเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจสืบสวนคดีอาญาค่ะ
สุดท้ายก็ไม่ได้เห็นหน้าลูกนะค่ะ